วลีเด็ดนี้การกลับรถยังคงมีกระแส
ออกมาต่อเนื่องในการทำคลิปล้อเลียนบนโลกโซเชียลนะคะ

ถีบแบบถีบที่เป็นกริยาที่ใช้เท้าถีบออกไปนะคะ
ใช่ค่ะเขาแต่งเพลงนะคะแทรกความคิดเห็นของคนในสังคม
ต่อประเด็นกราบรถที่เกิดขึ้น
เนื้อหาเพลงจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
ชอบท่อนไหนครับ

พี่ นัก
เลงแบบนี้ระวังสังคม

น้ำ รถนั้นมันก็ทำมาจากเหล็ก

ถคันเป็นล้านไม่ได้
ช่วยขัดเกลาสันดานเที่ยวต่อยตีชาวบ้านไอ้อันธพาลในคราบผู้ดี ชอบ

เจ็บทุกท่อน เสียง เสียงดีค่ะ

ว่ากันไปนะคะ คลิปนี้คนเข้าชมเยอะค่ะ ล่าสุดก็เป็นคลิปยอดนิยมอยู่ในอันดับที่ สาม ของ YouTube ประเทศไทยนะคะ ยอดวิวสูงถึง สามแสนเก้าหมื่น ครั้งแล้วค่ะ ไม่ใช่แค่คลิปนี้นะคะ อีกหนึ่งยูทูบเบอร์ชื่อดังคุณเนท ซึ่งก็เป็นชาวต่างชาติฝรั่งหัวใจไทย โด่งดังจากการทำคลิปวิดีโอ ครับ

บ้างไปชมกันเลยค่ะ รีบไปไหน กลัวพี่เหรอ กลัวพี่เหรอ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยทำไรอะเฮ้ยทำไร เฮ้ยทำไร อะ มานี่หนีไปไหนฮะ ชนแล้วหนีเหรอฮะ

ทิ้งว่ายก่อนอันนี้อาจจะดี
โทษครับขอโทษครับผ ม เออนะคะ อ่า เออ
แต่ถ้าจะชิงไหว้ก่อนต้องสองทางนะฮะ

ใช่นะคะแต่ว่าเขาก็ทิ้งท้ายปิดคลิปแหละบอกว่าให้มีสติแล้วก็ใจเย็นซะนะคะ